คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวานนี้นะวันวาเลนไทย
เพราะว่าก่อนหน้านี้กรมอนามัยบอกว่า
คนที่เป็นแฟนกันเป็นอะไรกันจะไปนัดเจอกัน
มาซื้อถุงยางอนามัยมาซื้อยาคุมกำเนิดฉุกเฉินกัน
เมื่อวานนี้สามอย่างนี้ขายดีมากในวันวาเลนไทยครับ
นะฮะนี่ร้านขายยาในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะฮะคุณ
เพศัตริย์ชื่อว่าปานิสาครวุฒิวัฒน์นะฮะเจ้าของร้านขายยา
รักยิ้มเพศสัตว์บอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวเชื่อไหมนอกเหนือจากยาคุม
คนมาซื้อเยอะแล้วกลุ่มที่ไปซื้อคือนักเรียนนักศึกษา
เพราะว่าต้องตรวจก่อนเข้าโรงเรียนด้วยไงแต่เมื่อวานเนี่ยที่มัน
เพิ่มขึ้นคือเป็นคู่รักที่ไปซื้อชุดตรวจนี้นะครับนะฮะ
เออขายดีมากเลยคุณผู้ชมนะวาเลนไทยเขาบอกว่าก็ตามที่กรม
นามัยเขามีการออกมาลนลงกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่าจะนัดเจอ
กันในวันวาเลนไทยก็ตรวจ เอ ที เค ก่อนละกันป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่ว่าในส่วนของถุงยาอนามัยกับยาคุมกำเนิดก็ขายดีใน
กลุ่มของลูกค้าที่เป็นคู่รักเท่านั้นนะซึ่งวาเลนไทยเนี่ยบางร้าน
อาจจะขายดีแต่บางร้านอาจจะขายได้ตามปกตินะฮะแต่ทุกปี
ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของถุงยางอนามัยกับยาคุมเนี่ยมันขาย
ดีอยู่แล้วในวันวาเลนไทยเนื่องจากรัฐบาลเองก็มีการประชา
สัมพันธ์นะคู่รักต่างวัยเรียนวัยต่างคิดจำเพศ
สัมพันธ์กันก็ต้องป้องกันป้องกันเรื่องของปัญหามีบุตรแบบ
ไม่พร้อมนะฮะเมื่อวาน เอ ที เค ก็ขายดีด้วยอีกหนึ่งกลุ่ม นะครับใช่ ดีค่ะ นะคะทำถูกแล้ว